ราวของรถโดยสารรถทัวร์แบบนี้ปกติเขาก็จะจำกัดที่นั่งใช่ไหมคะ
คันนี้อะสามสิบที่นั่ง ห้าสิบ ที่นั่ง ห้าสิบสอง ที่นั่ง เจอเป็นประจำว่าเวลารถที่ไปต่างจังหวัดอาจจะรับผู้โดยสารเกินโควต้าที่กำหนด
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่าคราวนี้ค่ะหญิงสาวรายหนึ่งที่เขาซื้อตั๋วกะจะได้นั่งเนี่ย
เอาทั้งภาพแล้วก็คลิปมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์ค่ะ โลกออนไลน์นะคะแห่แชร์ภาพแล้วก็วิดีโอจากหญิงสาวรายหนึ่งหลังเจ้าตัวอ้างว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
จะเดินทางจากร้อยเอ็ดไปยังนครราชสีมา ซื้อตั๋วโดยสารรถร่วมบขสสายกรุงเทพอุบลราชธานีที่จอดแวะรับกลางทางในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แต่ขึ้นไปบนรถปุ๊บปรากฏว่ารถเต็มมีผู้โดยสารคนอื่นยืนอยู่แล้วกว่าสิบคน
พนักงานบนรถก็ไล่ให้คนที่ลงใกล้ลุกขึ้นยืน
ส่วนคนที่ลงกรุงเทพนั่งเบาะได้ตามปกติค่ะ

ทำไมอะทำไมฉันซื้อตัวนั่งมาแล้วไม่มีที่แบบนี้
ก็เลยตัดสินใจขอที่จะคืนตัวทันทีนะคะ
โดยเจ้าตัวก็อ้างว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิด
ทำให้ผู้โดยสารรายอื่นอ้าวเออแบบนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันนี่นะ
พากันคืนตัวเหมือนกันเลยนะคะ
จนสุดท้ายเกิดการปะทะคารมกันขึ้นระหว่างโชเฟอร์แล้วก็ผู้โดยสารค่ะ

ก็ได้รับการเปิดเผยจากสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด
ทราบว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ร้องได้โทรแจ้งไปยังศูนย์คุ้มครองรถสาธารณะ หนึ่งห้า
เจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดก็เลยเดินทางไปตรวจสอบพบว่ารถโดยสารคันนี้เป็นรถร่วมบขสสายกรุงเทพอุบล
ประเภทมหนึ่งขอ เลขทะเบียนเนี่ย หนึ่งศูนย์ ขีดสองศูนย์แปดเก้า มหาสารคามค่ะ มีนายสนธยาเลิศผลเป็นผู้ขับขี่
เบื้องต้นทางขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดก็ลงโทษปรับนายสนธยานะคะในข้อหารับผู้โดยสารเกินกว่าจำนวนที่กฎหมายกำหนด
ข้อนี้เนี่ยปรับ ห้าพัน บาท แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาก็คือแต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อยอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นปรับ หมื่น บาทนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นผู้ขับขี่ก็อ้างว่าผู้โดยสารขอขึ้นมาเอง

หลังจากนี้ทางขนส่งจังหวัดก็เตรียมเรียกผู้ประกอบการ
มาสอบถามข้อเท็จจริงนะคะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก่อนที่จะดำเนินการพิจารณาโทษตามระเบียบต่อไปนั่นเองค่ะ